กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เกิดปรากฏการณ์ปลาตายน้ำแดงค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าเป็นเรื่องของปลาตายนับพันตัวเกิดจากสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลง
รวมไปถึงอากาศโลกร้อนต่างๆนะคะทำให้ปลาตายนับพันตัวในพื้นที่ของทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพร
ได้มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบริมหาดทุ่งวัวแล่น
ในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลสะพลีอำเภอปะทิวค่ะ
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของจังหวัด
ปรากฏว่ามีชาวบ้านนับร้อยคน
มีการนำภาชนะมาเก็บปลานะคะ
ซึ่งเป็นปลาน้ำหนักรวมกว่าหมื่นกิโลกรัมค่ะ
มีทั้งปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ปูม้ากุ้งแช่บ๊วยหรือว่ากุ้งทะเล
ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวในนี้นะคะเกิดขึ้นทุกๆปีค่ะ
ชาวบ้านจะเรียกกันว่าปลาตายน้ำแดง
เกิดจากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศน้ำทะเลเปลี่ยนนะคะ

ประมงจังหวัดได้มีการออกมาเตือนนะคะว่าประชาชนไม่ควรเก็บปลาไปบริโภค
เพราะว่าไม่รู้นั้นปลาว่าอันตรายกับคนกินหรือไม่
หรือว่าปลาตายเกิดจากแพลงก์ตอนบูมชนิดใดนะคะ
ได้มีการระบุไว้ว่าภาวะแพลงต้นบลูมตัวนี้เนี่ย
เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ทำให้เกิดระดับออกซิเจนในน้ำลดลง
ทำให้ปลาขาดอากาศหายใจแล้วก็ตายในที่สุด
ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของภาวะโลกร้อนนะคะ
ที่ทำให้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ส่งผลกระทบต่อทั้งปะการังท้องทะเลและก็สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล
เพราะฉะนั้นควรจะร่วมแรงร่วมใจร่วมมือ
ในการลดความถี่และความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะโลกร้อนค่ะ